ช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุค่ะยิงกันหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสามรายด้วยกันนะฮะ
หลังเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบแบบนี้ค่ะคือพอไปตรวจสอบเนี่ย
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นตึกแถวสี่ชั้น
ชั้นล่างเปิดเป็นร้านอาหารกึ่งบาร์มีดนตรีด้วย
ด้านหน้าเนี่ยจะเห็นนะฮะ
โต๊ะเก้าอี้ล้มระเนรนาศเกลือนไปหมดค่ะ
มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยกัน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงแสน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามไปที่โรงพยาบาล
คนแรกที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายจิรายุแจ้งจันทร์
อายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เป็นประหลัดอำเภอเชียงแสนนะคะ
ถูกกระสุนปืนเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย

ชื่อว่านายชนายุทธน้อยหมออายุสามสิบหกปีค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็มือนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
คนที่สามชื่อว่านายโกศิลป์วงใหญ่อายุยี่สิบห้าปี
นายโกศิลป์เนี่ยได้รับบาดเจ็บก็คือถูกของแข็งทุบที่ศีรษะ

นายชนายุทธ์ได้มาเที่ยวที่ร้านแห่งนี้
แต่ว่าระหว่างอยู่ในร้านนะคะมีนายโกศิลป์แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเขาทะเลาะกัน
นายชนายุทธ์แล้วก็นายจีรายุซึ่งเป็นประหลัดอำเภอ
พอเห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้าไปห้าม
แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นไม่ยอมหยุดนะฮะ
ก็เลยถูกทำร้ายร่างกายไปด้วยเลย
นายชนายุทธ์ก็เลยออกไปเอาอาวุธปืนเก้ามอมอ
ที่อยู่ในรถกระบะที่จอดอยู่หน้าร้าน
มาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
จากนั้นนายชนายุทธ์เข้าใจว่ากลุ่มวัยรุ่นน่าจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยใช้ปืนตีไปที่ศีรษะของนายโกศิลป
ขณะที่เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายขึ้นนะคะ
แต่จังหวะที่เอาปืนไปตีนายโกศิลป์
ปืนลั่นไปถูกนายจีรายุ
ซึ่งเป็นประหลัดของอำเภอเชียงแสนที่หน้าอกด้านซ้าย
จนกระทั่งนายจิรายุสุดในที่เกิดเหตุค่ะ
หลังจากนั้นคนเจ็บทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้นำตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำแล้วเบื้องต้น
ส่วนนายธิวากรขลุยอุ่นเจริญอายุสามสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นผู้จัดการร้านบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยทางร้านปิดร้านปิดไฟหมดแล้ว
ก็เลยไม่ทราบว่าไอ้เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนอกร้านที่เกิดขึ้นเนี่ย
ใครเป็นคนเริ่มก่อนใครเป็นคนก่อเหตุบ้างค่ะ
เหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายนะฮะเดี๋ยวเราตามให้นะครับว่าความคืบหน้าจะเป็นยังไงนะครับทุกผู้ชมครับดู